ขณะที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนนะครับ
ได้เปิดเผยในช่วงว่าเทศกาลปีใหม่
มีสถิติอุบัติเหตุวันที่สอง

รวมแล้ว สอง วันเสียชีวิตไป หนึ่งร้อยสี่ คน
บาดเจ็บ หนึ่งพันแปดสิบ คนครับ
กรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้แถลงสถิติการเกิดอุบัติเหตุ

ในวันที่สองในช่วงเจ็ดวันอันตราย

พบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ห้าร้อยเก้าสิบ ครั้งนะครับ

บาดเจ็บ หกร้อยยี่สิบสี่ คน

ขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ สิบหก

ซึ่งส่วนใหญ่เกิดในเส้นทางตรง

ก็คือจังหวัดนครปฐมและบุรีรำนะครับ

มีอยู่ เจ็ด จังหวัดจำนวน สาม คน

ก็คือสุพรรณบุรี สามสิบห้า คนนะครับ
สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสม สอง วัน
คือวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ สามสิบ ธันวาคม
เกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบเก้า ครั้ง

คือวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ คน
บาดเจ็บ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน
ถือว่าสถิติโดยรวมทั้งหมดของปีใหม่
ลดลงกว่าปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ